ไปดูเรื่องที่หนองคายครับมีผู้ชายคนหนึ่งทำเรื่องแหมไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะ
ปกติเวลาเราเห็นคนไลฟ์ไลฟ์ในโซเชียลมีเดียมีอะไรขายของขายของบ้างเล่นตลกทำคอนเทนต์อะไรบ้าง คนนี้ไลฟ์เสพยาบ้า เนี่ยผิดกฎหมายชัดเจนเลยนะครับโอ้โหเอาอุปกรณ์มาแบบนี้ควันขโมงเลยฮะ

คิดอะไรอยู่หรือว่าไม่คิดเลยถึงทำแบบนี้

พื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ

เสพแบบไม่แคร์สื่อไม่แคร์โลกเลย

แจ้งพิกัดไปให้ตำรวจสพศรีเชียงใหม่ทันที

เนี่ยพี่ตำรวจมีบุคคลต้องสงสัย

แม่บ้านจะเข้าไปทำความสะอาดเขาก็ไม่ให้ด้วย
พอแจ้งตำรวจเสร็จตำรวจรีบไปเลยครับ
พอไปถึงใช้กุญแจสำรองเปิดครับ

เปิดไปเจอกับนายศักดรงอินทิแสงอายุสี่สิบเอ็ดปี

มีทั้งยาบ้าสองเม็ดกัญชาแห้งอีกสองกรัม
ผู้ต้องหาก็คือนายศักดรงค์ให้การว่า
เสพยาบ้าแล้วก็กัญชาเข้าไปจริงครับ
แล้วพอเสพเข้าไปเคลิ้มเมาเนี่ย
คึกเลยคึกเลยทำยังไง

เสพยาบ้าโชว์เพื่อนในเฟซบุ๊กในโซเชียลมีเดีย
สุดท้ายก็ไม่รอดถูกรวบตัวไปส่งดำเนินคดีนะฮะ

นี่งานง่ายของตำรวจเลยนะ